ชรสำเร็จอบตหนองย่างทอย ใช้เวลา สอง นาที ยี่สิบสาม วินาทีสำเร็จโทษแดนชัยเล็กแดนบุรพาเล็กครับ ไปในยกที่ สอง ครับ ครับ
โอ้ชอบคำนี้มากเลยสำเร็จโทษ อย่างนั้นถ้าสำเร็จโทษแบบนี้เอาไปเลย สามพัน บาทครับจากกาวซีเมนต์จระเข้เขียวนะครับมอบให้ สำเร็จโทษ
ส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดก็พลาดไม่ได้เช่นกันนะครับโอ้โหมุมแดงต้นเขาว่ากำปั้นหนักแรงเหลือเกิน
ขณะที่น้ำเงินครับรูปร่างสูงยาวเข่าวงในดีครับคู่นี้เลือกยากเลยครับสุดท้ายคุณชอบใครต้องติดตามนะครับ

ฝ่ายแดง จอมโหดหมัดพลังช้าง เข้ารุนแรงแทงจุดตาย เขาคือพิชิตชัย ปอปฐม
ฟัดกับฝ่ายน้ำเงิน แข้งอาชาเหล็ก รับถีบหงาย รุกฟาดร่วง เขาคือร้อยล้านเกียรติกำธร
มวยคู่สองเราวันนี้นะครับ ฝ่ายแดงพิชิตชัยปปฐมชื่ออาติคุณแก้วภูลอายุ ยี่สิบ ปี เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา

ชนะ สี่สิบเจ็ด แพ้ ยี่สิบ ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนพึ่งหลวงเพชรสี่หมื่นที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินร้อยล้านเกียรติกำธรชื่ออนุสรณ์ท่ากุดเรืออายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
กมาแล้ว หกสิบสาม ครั้ง ชนะ สี่สิบห้า แพ้ สิบหก เสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนยอดบัวเงินสอเสือเพชรที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
อะมุมแดงก็มีผอเพชร โรงเรียนบ้านประสุข จากชุมพวงนครราชสีมานะครับ
ถอดมงคลครับขณะที่น้ำเงินนี่มีผู้กองแกะควรกดเข้ามาถอดมงคลให้ครับ
ครับส่วนผู้ที่ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ชุมพลอินตยศครับ
ไปพบกับคุณอธิวัฒน์และคุณชาญชัยครับ
แม่เรายังพูดถึงคู่แรกยังไม่จบเลยนะมันสนุกสนานมันตื่นเต้นมันเร้าใจจริงๆสำหรับกางเกงสีน้ำเงินเมื่อสักครู่นะ
เพชรสำเร็จอบตหนองย่างทอยโปรโมเตอร์ทรงชัยเรียกมาแล้วบอกว่าให้ขยันฟิตซ้อมดีๆอนาคตนี่อีกไกลเลย
คู่ที่สองท่านผู้ชมครับกางเกงสีน้ำเงินนี่สูงโปร่งมาเลยรูปหล่อพอๆกับหัวหน้าเลยนะครับบวชแกละส่วนควรกรดนะครับ
น้ำเงินร้อยล้านเกียรติกำธรแดงพิชิตชัยปอปฐม น้ำเงินนี่รูปร่างช่วงชกสวยเลยวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์น้ำหนักสบายๆเลย
ช่วงนี้เห็นเลยนะครับกางเกงสีน้ำเงินนี่ลอยกว่าใหญ่ชัดเจน ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับชุมพลอินตยศ
แม่เห็นรูปร่างโครงสร้างแล้วไอ้ฝ่ายน้ำเงินนี่มันโอ้โหนะ น่ารักมาก สังเกตนะ ยอดมวยไทยรัฐเนี่ยนักมวยหุ่นสวยๆอย่างนี้เยอะมากเลยนะ
ก็มีสิทธิ์กองได้เหมือนกันนะ เออ อ่า ดู ความหนักความแรงนะฝ่ายแดงเนี่ยพิชิตชัยนี่ไม่ธรรมดานะครับ แต่ ว่าประเภทพวกเกาะติดคิดตังนี่ต้องยกให้กับทางด้านร้อยล้าน เออเป็นไปได้ต้นๆเนี่ย กระพริบตานิด เดียวโดนต่อยหล่นเลยนะน้ำเงินอย่าไปจ้องที่ขาแดง นะ
อ้าวเหนียวอะเหนียว แกะ รวนกด
ทำคุณประโยชน์ให้กับวงการมากมวยมากมายเลยนะครับ
ปั้นดาวเด่นดาวดังสู่ศึกวันทรงชัยมากมายมากหน้าหลายตาแล้วนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเขมรน้อยหรือว่าช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์
รวมไปถึงเพชรสำเร็จคนเมื่อสักครู่ด้วย
เอาล่ะลุ้นเกมในคู่ที่สองนะครับ

เอวขึ้นบนไม่ได้นะช่วงชกเสียเปรียบ
ตัวเล็กจะไปจับบนนี่มันฝืนธรรมชาติไป นี่
สูงยาวนี่ก็มีสิทธิ์ย่อลงมาได้นะครับคุณผู้ชม
แดงพิชิตชัยมองบนแต่จะหันล่างนะน่ะมองบนหลอกไปงั้นน่ะ
รายนี้ก็ถือว่าเป็นมวยที่อาวุธคมแรงนะครับ
ฝ่ายแดงนี่ ต้นต้นอันตรายแต่ระวังก้านคอนะ
โอ้โห พูดไม่ ขาดคำนะ อ่า นี่ไง โอ้โตมาเลย โอ้โตรวดเร็วทันใจ
เหมือนเราเหมือนได้ยินเลยนะเนี่ย บอกแล้วว่าถ้าขวาตาย
ซ้ายตกก็มีสิทธิ์สลบได้เหมือนกัน เตะสูง พิชิตชัย
ใช่ถ้าซ้ายหล่นมาขวาขึ้นเลย รายนี้ก็ความหนักความแรง
ก็คล้ายๆกับพิชิตชัย พีเคแสนชัยมวยไทยคล้ายๆกัน
หนักหน่วงรุนแรงเลยไม่งั้นไม่ได้ชื่อนี้หรอก
ขยับต้องขยับโอ้โหเจอซ้ายเต็มเต็มยังนิ่งนะ
ปลายนี่ต้องน้ำเงินอย่างเดียวสี่ห้านี่ต้องดูยังไงต้นนี่แดงเลย

ซ้ายเตะเกี่ยวล่างสูตรสำเร็จลูกนี้ กวาดมาล้มเสียงดังฟังชัด มวยคู่ที่สองเรานะครับผ่าน
แรกทางด้านพิชิตชัยนี่โอ้โหขนาดตัวเตี้ยนี่หวดแข้งขวาสูงครับ เข้ากกหูเลย ครับมาโดน
ล้านนี่เตะตัดได้ก็โดนทางด้านพิชิตชัยเตะตัดล่างครับเสียหลักล้มลงไปนอนครับ
มีชาวต่างชาติครับมาชมนะครับที่เว
ทีมวยไทยรัฐของเรานะครับ พี่เลี้ยงหลง ครับตอนนี้ขอบคุณครับ กาวซีเมนต์ตาจระเข้เขียวนะครับ เพื่อชนะ
เอาไป สามพัน บาท เทิดจระเข้ฟาดหางเอาไป หนึ่งหมื่น บาทครับ ครับไปพบกับ
ครับ ท่านผู้ชมครับนี่เป็นคู่ที่สองยกที่สองแล้วนะครับ
ยกแรกนี่ทักทายเห็นแล้วนะครับว่าลูกหนักนั้นอยู่ที่แดง

มวยของหมวดแกละควรกรด
เกี่ยวล่างไม่ค่อยดีแล้วครับมวยตัวสูงนี่มันต้องขึ้นบน

ต้องลุ้นว่าเบียดในปะทะในแล้วนี่โดนแล้วจะยุบหรือเปล่านะครับพิชิตชัย
ร้อยล้านอย่าไปมองแข้งแดงเลย พวกแข้งหนาหนาใหญ่ๆขนดกๆแบบนี้หนักทุกตัว ยังทักทายด้วย

ถ้าแพ้วันนี้จะไม่เหลือถึงร้อยล้านเลยนะ
หมดเลยไม่เหลือสักล้านเลยถ้าแพ้ไป

แต่หมดแก่บอกไม่ตื่นเต้นไม่สนใจ

จับเข็นลงลงเอวลงเอวได้หรือเปล่าพลิกเหลี่ยม

ใหญ่อย่างเธอไม่เคยเจอวันนี้เจอแล้วจะ

ถือว่าแก่งหน้าดูนะพิชิตชัยเนี่ย
พิชิตชัยบอกใหญ่กว่าเธอเจอมาแล้วพี่ปา
ไม่ใช่ว่าไม่เคยเจอใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้ว

ไม่เคยเจอใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวดู

นี่ไงขวาไง
ถ้าโดนบ่อยโดนเยอะยุบก็เสร็จได้เหมือนกันนะครับ

ตอนนี้เหลือเก้าสิบล้านแล้ว

ไงไก่เข็นเข้าเชือกแล้วแทงซ้ำไง ร้อยล้าน

หมดแก็บโอ้เตะสูงเตะ สูงบ้าง นี่ไง
ให้มาให้ตอบอะ
ชกไปชกมาเกมกลายเป็น จับเข็นไม่ลงนะ
ปกติแล้วเนี่ยตัวใหญ่จับตัวเล็กเข็นนี่ส่วนมากจะล้ม นะพี่ป่า เออ มันน่า จะเข็นลงนะ

ต้องลุ้นวงในอย่างเดียวแล้วล่ะร้อยล้าน
ต้องออกหน่อยนี่ไงโดนศอกอีกแล้ว
มีสะดุ้งนิดนึง มีสะดุ้งนิดนึงอ้าวมีแล้วมี สะดุ้งแล้ว อ้าวอ้าวเป็นปัญหาเหมือนกันแล้วนะอย่างนี้นะ ใจ

พิชิตชัยเห็นช่องเยอะแล้วจับล่างเลย
มาแต่ต่อยทรงนี้อาจจะเหนื่อยแล้วนะ
ถึงน็อกนะถ้าถ้าไม่ออกอย่างนี้เนี่ย หมดยก
ดูภาพช้าครับ ทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในยกที่ผ่านมา
โอ้โหจังหวะก้านคอครับเนี่ยครับแม่เตี้ยกว่าสั้นกว่าก็จริงนะครับ
สับเลยครับเด็ดดอกฟ้าเลยครับลูกนี้
หนังตัวอย่างไม่เห็นแล้วนะครับคู่แรกของการถ่ายทอดสดครับ
คู่นี้ไม่ต้องรอช้าเลยครับซัดกันไปเลยครับ
เอาให้รู้ไปเลยว่าใครหมู่ใครจ่าครับ
มีอะไรพูดนะพี่ชัยไม่มีนะ เอ้าติดตามยกที่สามครับ
โยนให้พี่ป่าและพี่บุ๋มครับ โธ่มวยซาดิสมันก็บิดมาไทยรัฐทีวีก็จบ อืม
สนุกอยู่ตรงนี้ นี่ แม่สม
สูงอย่างนี้น่าจะไปต่อยกับนักมวยจีนนะน่าจะ

นายกสมาคมกีฬาไทยนี่นะคุณปริยากรน่าจะนำไปเมืองจีนนะ

ไปแล้ว เอ้า นี่ไง เห็นไหม โอ้ เรียบร้อย เลย
เห็นไหมบอกแล้วว่าถ้าคู่ แรกเฮี้ยน แล้วมาเลย เจอไป เต็มเต็มเมาเลย

บอกว่ามีสิทธิ์ย่อลงมาได้
งัดศอกงัดศอกอย่างเดียวเลยมั่นใจด้วย

มาเอาลงไม่ลงไม่ลงลงไม่ลง

ล็อกสวยด้วยนี่จับอย่างนี้ล็อกสวยด้วยนี่
เห็นไหมน้ำเงินยังไม่ได้ออกอาวุธเลยนะพี่ป่า
มันอันตรายทุกลูกนะอาวุธของพิชิตชัย

อย่าไปล้อเล่นอย่าไปล้อเล่น
เขย่งศอกหัวขวาไม้จิ้ม

โอ้โหศอกอีกบินเลยศอกบินมาเลย

พยายามใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์

ในเลยจับ ร้อยล้าน ตัวเล็กจับตัวใหญ่เลย หมายถึงว่ามันสูงยาวเหลือเกินนะ เออ จะเป็นอุปสรรคไหมเนี่ย
ไปปลาย เอาว่ายังไงตีได้หรือเปล่าค้ำยันยันแล้วไปเรื่อย เริ่มจะไล่แขนแต่งตัวได้บ้างแล้ว
นิดแล้วร้อยล้าน หมดแก่สั่งเดินอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ถ้าเดินอย่างเดียวไม่ชนะ
เดินแล้วต้องทำด้วย เออแต่ยิ่งถอยยิ่งเจ็บแล้วมันต้องเดินเข้าไปแล้วล็อกแบบนี้แหละ
ล็อกแล้วโก่งนิดนึงไม่ต้องเด้ง โก่งแล้วแหลมมาเลยโก่งแล้วแหลมมาเลย เอา
ชกไปชกมาผมว่าน่าจะเป็นของดีแล้วมั้งคู่นี้ ทำท่าจะมีเฮแล้วนะ สงสัยสงสัย
หลังจากที่โดนนับเจอหมัดอ้าวยัดไส้ มาแล้วมาแล้วแหลม
มาเลยทะลุหลังเลยนะลูกเมื่อกี้ ลงเอวไม่ได้เป็นปัญหาเหมือนกัน
ไปรับได้เยอะ ยกสามแล้ว ทีมงาน สั่งเดินไวแล้วตอนนี้

ต้องถึงตัวอย่างเดียวเลยพี่ป่ามวยใหญ่อะ

เอาละกลายเป็นคู่เข้มข้นอีกคู่หนึ่งแล้วนะน้ำเงินโดน

เดินแทงอย่างเดียวตอนนี้จะเกาะติดคิดตังค์หรือเปล่า
ทั้งแทงทั้งเสียบแล้วครับ

โดนตัดลำตัวไปทีโดนเข่าแหลมเข้าไป

ระวังคืนลูกนี้อันตราย
ยัดไส้ ยัด เสียบ ไปเรื่อย ของ แหลมๆทั้งสิ้น ต้องดื้อแบบ เนี้ย โอ้ โหมาแล้ว หมด
ครับมวยคู่ที่สองนี่ผ่านมาสามยกนะภาพช้ายกที่สามอะ
ด้านพิชิตชัยนี่สับศอกครับ ส่งร้อยล้านล่วงไปให้กรรมการนับ
เหลือไม่ถึงร้อยล้านนะโดนไปช็อตเนี้ยเออ
แต่ก็หลังจากโดนนับแล้วร้อยล้านก็ฮึดขึ้นมาครับเดินไล่เสียบเลยตอนนี้
ครับมาเข้มข้นเลย แฟนๆบอกร้อยล้านว่าอย่าไปแต่งตัวช้า
ตั้งลำให้ดีรูปร่างสูงยาวกว่านะครับเอาไล่ตีตื้นขึ้นมาหน่อย
เกมมันได้เข้มข้น ฝั่งทางด้านพิชิตชัยนี่ต้องกระโดดต่อยกระโดดฟันศอกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ คือโน้มกิ่งฟ้าลงมาตี อะ เอาเดี๋ยวดูนะครับ
น้ำเงินสูงยาวเหลือเกินครับร้อยล้าน จะตีตื้นขึ้นได้หรือเปล่าครับ
ติดตามยกที่สี่ครับ เวลาไม่คอยท่าแล้วน้ำเงินจะทำอะไรต้องรีบทำเลย
ร้อยล้าน ยกสามเห็นแล้วนะครับแดงเหี่ยวเหี่ยวไปนิดนึง
ต้องเดินชนอย่างเดียวเลยครับน้ำเงินถ้าเดินช้าแบบนี้
แดงเก็บกินไปเรื่อยแล้วมีหนักด้วย ต้องรีบมาครับขวางหน้าดันแทง
อย่างเดียวเลยแหลม ต้องเหนื่อยกันต่อนะครับนี่
เข่าเขย่าเข้าไปถึงก็หมดเหมือนกันนะไอ้เจ้าพิชิตชัย เอา ทำท่าจะหยุดไง
เกาะติดคิดตังค์หรือเปล่านะครับ ต้องเร่งต้องรีบนะครับ
เฉียวไปนิด เน้นในอย่างเดียวแล้วครับ

แหลมมาเลยนี่แหละต้องอย่างนี้เลยต้องแหลมมาเลยนี่แหละต้องแหลมอย่างเดียวมีสะดุ้ง
ต้องแหลมอย่างเดียวเลยไม่ต้องเด้ง ถ้าเด้งมันเสียเวลาไงจับแล้วแทง
แทงแหลมเข้าไปแต่ละดอกนี่นะสะอึกสะอื้นสะทกสะท้านแล้วมาถึงตรงนี้
น่าจะสะเทือนแล้วทำท่าสะเทือนแล้ว
แม่มันกลายเป็นคู่สนุกเลยนะบอกแล้วว่ากลายเป็นคู่สนุกเลยนะคุณผู้ชม
ใช้ความสูงใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์นะครับร้อยล้าน
ไปไหนไปด้วยแล้วพิชิตชัยตอนนี้

อ้าวอ้าวแม่ฟันยางจะใหญ่กว่าปากแล้วน้ำเงิน
โอนเอ็นอีกแล้วแม่เวลาโดนท่อนบนแล้วไม่ค่อยดี

แต่ดูแล้วมวยมีอนาคตเลยนะมวยใหญ่เนี่ย
สู้ในแล้วสู้ในแล้วพิชิตชัยสู้ในแล้ว

ตีแล้วเอาแล้ว เฮ้ย ใครตี ใคร
หยุดหรือเปล่าน้ำเงินหยุดหรือเปล่า

เร่งจนหมดหรือเปล่าร้อยล้าน
เดินอย่างเดียวไม่มีถอย
แดงแดงได้เก่าแล้ววนแล้ว โอ้
ไปจับแบบนี้เสียเชิงชายหมด
เสียเชิงชายหมดปัดโล
แม่ ตัวใหญ่ไปให้เขาจับบน
เร่งไปเร่งมาตัวเองช็อตสิ
ยังเหลือ ยังไม่หมด จาก จากร้อยล้านเหลือล้านเดียวนะ

ยังไม่หมดยังไม่หมดยกสี่ ปลายยกแล้ว ต้อง เดินต่อ ปลาย

โอ้โห

มีศอกมาคอยเสริมโอ้โหเจอขวา ถาง ป่า ไอ้ลูกเนี้ยที่เอาเด้งตีตัวเล็กจับตัวใหญ่ เต็ม ทางเลย
ตัวเล็กจับตัวใหญ่แล้วเด้งด้วยเข่าขวาเอาละครับ แม่รู้ว่ายกสามแกล้งหมดแรงก็ว่าพิชิตชัยอะ อ่า

เราผ่านไปแล้วครับสี่ยกโอ้โหทางด้านร้อยล้านพยายามฮึดเดินเข้าหาครับ
เสียบเข่าโดนทางด้านครับพิชิตชัยก็ แลกปั้มตีแรกครับสับศอกกันกระโดดเลยนะ อ่า

ใช่ครับสู้แต่ก็โดนแล้วก็มีอาการเหมือนกันทางด้านร้อยล้าน

ไม่รู้ว่าใครแต่ไม่ได้มากับผมนะ
วันนี้แฟนก็ยังหนาตานะครับทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับ
เดี๋ยวดูครับดูกันเกมยาวๆนะครับอะติดตามครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้ว
หน้าสะบัดไปนิดนึงพิชิตชัยมีศอกด้วย
แม่มวยใหญ่นี่มันได้เปรียบคู่ต่อสู้อยู่แล้ว
อาวุธนี่ควรจะหลากหลายมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปน้ำเงิน

ยังเป็นอาวุธสำคัญของโอ้เจอหมัด

มี เป๋มีเมาเล็ก น้อย เอา มีเสียวนะมีเสียว

ไม่รู้อะไรไม่สนแล้วชนอย่างเดียวตอนนี้

อาวุธยาวอะดีอยู่แล้ว

ติดบัง หมัดหมัดหนึ่งสองมาเป็นชุดเหมือนกันนะ
พิชิตชัยมันได้เก๋าไม่แลกอะพี่ป่า

กินนะพิชิตชัย ไม่ตกใจด้วยต่อยประคองเลยตอนนี้
ไปสบายสบาย ไม่ตกใจอาวุธของไอ้เจ้าร้อยล้านด้วย

เสียช่วงอาจจะได้ชัยก็ได้นะ

ถ้าขึ้นมาเจอเนี่ยนะมาไม่ดีมาไม่พร้อมนี่นะ
เร่งมากก็เหี่ยวได้เหี่ยวแล้วก็ยอมสารภาพ

แม่พอมาเร่งเอาชุดสองเข้าไปนี่นิ่งไปเลยน้ำเงิน

กับยอดมวยไทยรัฐครับทุกวันเสาร์

โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน

ได้นับแล้วไม่ทำท่าวุ่นวายนะ

ทุกอย่างก็เหมือนกับสารภาพแล้วครับ

เสาร์ที่ หก สิงหาคมวันนี้นะครับ

ถ่ายทอดสดเวลา สิบหกนาฬิกา

ชมเทปบันทึกภาพเวลาสี่ทุ่มครับ

การท่าเรือแห่งประเทศไทยพบกับราชนาวี

ในรูปแบบต่างได้ในรายการกีฬา

แชมเปี้ยนชิพทุกคืนวันเสาร์ สี่ถึงห้า ทุ่มนะครับ
ศึกกำปั้นสถานโลกวันศุกร์ สิบสอง สิงหาคม

เรือไวกิ้ง โดยการขึ้นสังเวียน

เดมชิมานูโฟนะครับนักชกจากอินโดนีเซีย

เอเชียเกษตรพันธ์อำเภอเวียงสะ

ฝ่ายแดง ได้นับยกสอง

เข้าเส้นไปเลยครับ ใช่ คงจะได้ลูกนับแล้วนะ

มีกำลังใจไว้ก่อน พิชิตชัยปปฐมชนะคะแนนร้อยล้านเกียรติกำธรเป็นคู่ที่สอง